แต่เป็นวันสุดท้ายแล้วของการทำการตลาดหุ้นไทยนะคะ

ว่าตลอดทั้งปีภาพรวมเป็นอย่างไร
แต่ละเดือนเป็นอย่างไรรายละเอียดแบบไหน

วันนี้ต้องให้คุณสินทนันบุญยอดค่ะ

วันนี้มีข้อมูลแน่นเอียดเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ปีนี้นี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยนี่ผลตอบแทนนี่ perform ดีมากๆนะครับ และที่สำคัญ ดีใช่ไหม คะ อ่า
เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะต้องซื้อ แอล ที เอฟ ด้วยนะ ทันหรือเปล่า เล็งก่อน เล็งก่อนทันไหมคุณผู้ชมไม่ใช่โค้งสุดท้ายมันคือวัน สุดท้ายกี่โมงคะถึงกี่โมงวัน สุดท้ายนะ นะครับ ก่อนบ่ายสองนะแน่

แล้วมาดูว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทย
ในปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ค่ะ

ปีนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ แม้กระ ค่ะ
ทางดาวโจนส์เองเนี่ยทาง อเมริกาเนี่ยก็เกือบเกือบ สองหมื่น จุดแล้วอืม

เพราะเห็นมีอยู่บางช่วงที่ร่วงลงไปเป็นร้อยแล้วก็ตกใจเหมือนกัน ใช่นะครับ แต่กลับมาได้ดีเพราะนี่
ก็ยังผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า
นะครับ จะแย่หน่อยก็ทางเซี่ยงไฮ้นะครับทางจีนเนี่ยก็ดูอ่าอาจจะมี ปัญหานิดหน่อยน้อยหน่อย
นะครับก็เลยยังค่อนข้างติดลบอยู่นะครับ

แต่ดูตลาดหุ้นไทย ตกใจมาก

เกิดอะไรขึ้น ค่ะ จากเมเจอร์ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ
จริงๆ อันนี้เป็นข้อมูลของวันอังคารนะครับ
ค่ะ อังคารที่ผ่านมานี่เอง เหรอคะ แต่เมื่ออังคารที่ผ่านมานี่เอง
แต่ถ้าเกิดเอาของเมื่อวานเข้าไป

โอ้โฮนะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆนะครับ
มันมีเหตุผลของมันอยู่เดี๋ยวเราจะดูกันถัดไป
นะครับแต่มาไล่เรียงกันตั้งแต่ต้นปีนะครับ

จะบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด

ตอนแรกทุกคนก็มองว่าอุ๊ยมันต้องลงต่อเนื่องถูกไหม อืม

กลับทำให้ปรับตัวขึ้นมาได้ ค่ะ

ก็ต้นปีเนี่ยเขาบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะปรับตัวลง
ใช่ไหมครับแต่อยู่ดีมีเม็ดเงินเข้ามานะ

เม็ดเงินจากไหนคะ จากต่างชาติเข้ามา
เห็นว่าตลาดหุ้นเราเนี่ยเนื้อหอมใช่ไหมค
หอมนะ คือต่างชาติเขาที่หนีมาจากยุโรปหรือเปล่า?
ทางโอ้ฝั่งอื่นก็มีการทำมาตรการเยอะแยะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นในโซนภูมิภาคเรา

ที่เป็นสีแดงจุดสีแดงนี่หมายความว่ายังไงคะ
เพราะว่าเวลาลงทุนเนี่ยเขาจะมีงบการเงินใช่ไหม

อ่านะครับเพราะนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญที่คุณต้องติดตามนะ นะครับ
พอมาช่วงเดือนมิถุนานะครับ

เหมือนกับที่มันบอกว่าอังกฤษไม่ออกหรอก

ใช่ทุกสำนักนี่บอกว่าไม่ออกหรอก

อย่าไปคาดเดาอนาคตมากนักนะ ครับอืม
เพราะตลาดเนี่ยมันจะเอฟเฟกค่อนข้างรุนแรง
คือจริงแล้วมันเชื่อมโยงกันทุกตลาด
หมายถึงว่าในแต่ละพื้นที่ของโลกทุกตลาดโลก
มันก็เชื่อมโยงกันหมดถูกไหม คะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันหมด ถูก ต้องครับ

ถ้าเกิดคุณบอกว่าฝั่งยุโรปไม่ดีอังกฤษไม่ดี
เงินฝั่งยุโรปก็ต้องไหลไปที่ไหนล่ะ

ว่ามันจะไปทิศทางไหนเป็นหลักนะครับ

กับรัสเซียเรื่องอาน้ำมันนะครับ
และสุดท้ายเนี่ยก็ช่วงหลังๆพฤศจิกาหรือธันวา
ก็คือเรื่องการเลือกตั้งของ คุณโดนัลด์ทรัมป์
ช่วงนั้นหุ้นร่วงรูดเลยอะ

ใช่นี่เตรียมจะซื้อเลยอุตส่าห์เตรียมจะซื้อ
กะว่ามันตกแน่มันตกแน่อ้าวไม่ตก

วันเดียวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ
แต่คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนระยะยาว
ถ้าเกิดคุณมาซื้อนะวันสุดท้ายหรือเดือนสุดท้าย
จะเห็นว่าได้ซื้อแพงที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นซื้อทุกเดือนดีกว่าหรือเปล่า มกรา นี้น่าจะดีที่สุดนะ นะครับเพราะแพงนั่นน่ะสิ จริงมกรานี่น่าจะน่าจะดี เลย เออ
แต่วันนี้แต่เมื่อวานก็ปิดลงไปพันห้าสาม พันห้าสามสิบกว่า ใช่เมื่อวานก็พันห้าเหมือนกัน

แต่สิ่งที่คุณต้องมองภาพนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่นำหน้าทุกปี
คุณจะไม่ได้มองแค่ปีนี้แหละเขาจะมองล่วงหน้าไปหนึ่งปีข้างหน้า อ๋อ

นี่ไงครับเอาผลกระทบของปีหน้ามาให้ดู
อันดับแรกที่คุณต้องดูก่อน นะครับ
ผลตอบแทนของตราสารเนี่ยพวกพันธบัตรรัฐบาล

เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะปรับตัวสูงขึ้น

อ้างอิงจากอเมริกาเริ่มขึ้นแล้ว

ปีหน้าต้องได้เห็นภาพแน่ๆว่าอาจจะต้องตามไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเงินอาจจะไหลเข้าพันธบัตรรัฐบาลพวกตราสารหนี้
ค่ะ นะครับ อันดับที่สองนะครับ
เผชิญแรงขายจากนักลงทุนต่างชาตินะครับ
เพราะว่าทางอเมริกาเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่า

เพราะฉะนั้นเงินจะกลับไปที่ประเทศอเมริกาก่อน
เพราะฉะนั้น ค่าเงินเขาก็จะแข็งค่าเงินเราก็จะอ่อน เอาแล้ว
แต่มันจะไม่กระทบในแง่ของการค้าและเศรษฐกิจโลกเหรอคะ?
ที่เขาจะไม่เอาไม่ค้ากับจีนไม่ค้ากับเม็กซิโกอย่างนี้
มันก็จะมีอยู่แค่สองประเทศแค่ไม่กี่โซน
ก็คือมีอเมริกามีจีนมีญี่ปุ่น

แต่ของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซน

กำลังเติเกิดใหม่แต่เขาก็บอกว่ายังเนื้อหอมอยู่

เพราะเราเป็นแหล่งผลิตสินค้าอันดับต้นๆของโลกเหมือน กัน อ๋อ

เพราะว่าเงินไหลไปทางนั้นใช่ไหมค่าเงินบาทก็จะอ่อนตัวลง

เพราะ ว่าเงิน ใช่ เพราะเงินอาจจะไหลออกจากประเทศเรา นะครับสำหรับเรานี่ไม่ดีใช่ ไหมอืม
สุดท้ายก็คืออัตราเงินเฟ้อในบ้านเราจะสูงขึ้น
เพราะว่าคนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
มีมาตรการกระตุ้นเพียบเลย ช่วยชาติกันใหญ่เลยค่ะ ชาติช่วยกระเป๋าตังค์หนูด้วย ถูกเลยเนี่ยสิ้นปีนี้
นะครับแต่มาตรการต่างๆทำให้ส่งผลบริษัทในตลาดหุ้นไทยเนี่ยปีหน้าเลยทำให้ดูดีนะ
จะเห็นว่าปีนี้ตลาดหุ้นไทยขึ้นมันมีเหตุผลอยู่นะครับ
เพราะว่าจะเห็นเส้นสีส้มๆเนี่ย ตลาดหุ้นไทยคือปีก่อนหน้านี้นะครับปี สองพันสิบ ค่ะ
อยู่ที่ประมาณผลตอบแทนโดยรวมตลาดอยู่ที่ประมาณ
นี่ก็ถือว่าดีแล้วไหมคะถือว่าดีไหมคะ?
แต่ว่าทำไมมันถึงลงในเมื่อมันก็ต้องก็เกิน
เพราะว่าราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
บริษัทใหญ่ๆอย่างปตท อ่าปตท สผพวกนี้ก็จะ อ๋

แต่ปีนี้ก็คือเส้นตรงกลางสีน้ำเงิน
เห็นไหมครับมันปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบหก อ่า สามสิบเอ็ด

เพราะฉะนั้นทำให้ตลาดหุ้นไทยก็เลยผลตอบแทนต้องปรับตัวขึ้นปีนี้
แต่ถ้าเกิดเขามองว่าปีหน้าน้ำมันยังดีอยู่

แสดงว่าก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อยู่

ทีนี้เท่ากับว่าณตอนนี้

ถ้าจะซื้อทีนี้ต้องดูธีมสิว่า ยังซื้อได้อยู่

ตลาดหุ้นสภาพเรื่องผลตอบแทนน่าจะดีขึ้น
แล้วเราควรจะต้องดูการลงทุนในตรงไหนดีล่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อลงทุนอย่างที่บอกนะ
ปีนี้เขาบอกว่าน่าจะดีใช่ไหมครับ
ทยอยซื้อค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บไปก็ได้

ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อครั้งเดียวทีเดียวแสดงว่า
เราอาจจะต้องไปกะเวลาซึ่งมันค่อนข้างยาก ถูกไหมครับ เราไม่สามารถซื้อได้ต่ำสุดหรือได้สูงสุดหรอกผมว่าค่อนข้างยากนะครับ แต่ตีปีหน้านี่สำคัญนะอืมก็ต้องมอนิเตอร์ด้วยแบบนั้น
มาจากกองทุนบัวหลวงเลย ถ้าใครอยากลงทุน แอล ที เอฟ เอฟ ดูธีมเขาเลยนะครับ ชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยี ชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาด นี่คือธีมการลงทุนปีหน้าเลย อ่า
พลังงานกับเทคโนโลยี ใช่นะครับเทคโนโลยีก็สอดคล้องกับที่ภาครัฐทำ
เพราะฉะนั้นก็เร่งให้อุตสาหกรรมเนี่ยปรับตัวได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มเทคโนโลยีนี้สำคัญมาก ๆ ในปีหน้านะครับ
สุดท้ายก็คือตัวชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดนะครับค่ะ
ก็อาจจะเป็นพวกพลังงานลมแสงอาทิตย์ พลังงานทาง เลือก อืม
เนื่องจากเราเป็นประเทศที่ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็ไป ใช้ธีมนี้เหมือนกัน อืม เราก็ใช้ เยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าธีมในการลงทุนปีหน้าถ้าเราจะเลือกเล็ง
ตั้งแต่ต้นปีนะเพราะมันจะยังไม่ได้ขึ้นสูงมาก
ดูพวกที่เป็นบริษัทกลุ่มเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ แล้วก็กลุ่มพลังงานพลังงานสะอาดนี่น้ำมันรวมอยู่
ไม่รวมสิ ก็แปลว่า ไม่นะครับ ก็จะเป็นพลังงานลมแสงอาทิตย์
ก็จะ มีกลุ่มเขาเลย ไปหาดู เราก็ต้องไปหาดู ว่าที่ไหนที่เขาลงในกลุ่มบริษัทพลังงานสะอาด นะครับ
มาแน่ใช่ไหมคะ ยืนยันนะคะ เดี๋ยวจะได้ แบบว่า มาแน่ครับ ตาม กองทุนบัวหลวงเลย
ยืนยันคุณผู้ชมใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดินไปธนาคารกรุงเทพค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกอยู่
สอบถามได้จะได้เรียกว่าลงทุนได้อย่างมั่นใจ
เพราะบางทีมันคาดเดาไม่ได้การลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่ผู้ลงทุนต้องควรศึกษาก่อน
คุณผู้ชมเชื่อว่าน่าจะเห็นภาพรวมคร่าวๆ เวลาอาจจะน้อยหน่อย
แต่ว่าน่าจะเห็นชัดเจนนะคะว่าเรื่องของดัชนีภาพรวม
ผลการตอบแทนในเรื่องของการลงทุนมันดีขึ้นทุกปี

เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสทองสำหรับนักลงทุน
หรือว่าใครอยากจะลงทุนอะไรก็ไปลองสังเกตดู

ก็จะได้เรียกว่าให้เงินทำงานแทนเราช่วงปีใหม่นี้ด้วย

เดี๋ยวเรายังมีพูดคุยกันได้ทุกสัปดาห์แบบนี้แหละค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสินทนันนะคะมาอธิบายให้ชัดเจนเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมคุณผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยง ครับ
ศึกษาไว้แบบนี้ดีแล้วค่ะดู Econ Index ของเราไว้ค่ะ